กลับมาติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะคุณผู้ชมจะพาไปดูเอ่อ
บรรยากาศ ที่หน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ คือผู้สื่อข่าวเราเนี่ยประจำอยู่หลายจุดบรรยากาศ ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือบริเวณบนสะพานลอยเชื่อมระหว่างยูเนียนมอลล์แล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวใช่ไหมคะ ค่ะ

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสี่โมงสิบสองนาทีแล้ว
ก็ได้เวลาที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาจะนัดมารวมตัวกันแล้วนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสดตอนนี้เลย

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวียืนรายงานอยู่ที่สะพานทางเชื่อมระหว่าง
ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็ยูเนียนมอลล์ค่ะ
สำหรับประชาชนที่จะเข้ามาใช้เส้นทางบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะคะ
ตอนนี้สามารถที่จะเปลี่ยนใจทันนะคะ
เพราะว่าการจราจรตอนนี้ค่อนข้างที่จะติดขัด
เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรหกสามที่มีการนัดรวมตัวกันที่ห้าแยกลาดพร้าว
เริ่มมาตามกำหนดการที่มีการเรียกชุมนุมนะคะ
โดยเราจะเห็นได้ว่าภาพล่าสุดในขณะนี้กล้องของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็จะเห็นว่ามีรถของกลุ่มผู้ชุมนุมของกลุ่มราศดรหกสามนะคะ
ก่อนหน้านี้จะจอดปิดไว้พื้นที่ทั้งหมดเลยนะคะ
เพื่อที่จะกันพื้นที่สำหรับจะใช้เป็นพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มนั่นเองนะคะ
ซึ่งตามเดิมนั้นนัดหมายกันในเวลา สิบหกนาฬิกา
แต่ว่าจะเห็นได้ว่าจนถึงขณะนี้นะคะ
มวลชนราศดรยังมา ลงในพื้นที่เนี่ยจำนวนไม่มากนัก
แต่ก็มีการปิดการจราจรเป็นบางจังหวะแล้วนะคะ
เราจะเห็นได้ว่าทางด้านของมวลชนราศดรหกสามแม้ว่าจะมีจำนวนไม่มาก
แต่ก็มีกาดอาสาของกลุ่มราศดรเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะคะ
ตอนนี้มวลชนจะอยู่ที่บริเวณสวนสวนสมเด็จย่า แปดสิบสี่ พรรษานะคะ
โดยจะ ไปรวมตัวกันอยู่บริเวณนั้น
ถัดจากสวนสมเด็จย่าไปนะคะก็จะมีการกันพื้นที่นะคะสำหรับ สำหรับพยาบาลอาสานะคะ
ที่จะอยู่ในพื้นที่มีการกั้นเป็นพื้นที่เป็นเป็นจุด
เพื่อที่จะกันพื้นที่ไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกรณีของการเป็นพยาบาลจิตอาสาค่ะ
จากตรงนั้นไปนะคะเราจะเห็นว่าห้าแยกลาดพร้าว ยังมีรถเข้ามาใช้เส้นทางบ้างนะคะ
แต่ว่าน้อยมากแล้วก็มีการปล่อยรถเข้ามาเป็นไปตามจังหวะของกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะอนุญาตให้เข้ามาในพื้นที่ได้
แต่ว่าการจราจรที่ห้าแยกลาดพร้าวถ้าหากว่ามาจากจตุจักรนะคะมุ่งหน้ามาที่ห้าแยกลาดพร้าวจะมาทางเซ็นทรัลลาดพร้าว
แล้วก็ไปที่แยกเกษตรนั้นไม่น่าจะมาได้แล้วนะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะเข้ามาใช้เส้นทางอย่างยิ่งค่ะ
เดี๋ยวกล้องของเราจะแพนให้เห็นถนนพหลโยธินขาเข้านะคะ ก็ติดขัดเช่นเดียวกันนะคะ
มาอาจจะติดเสาสะพานนิดนึงนะคะจะเห็นได้ว่ารถเนี่ยยังคงวิ่งได้แต่วิ่งไปได้พอไปถึงตรงสะพานคนข้ามที่ห้าแยกลาดพร้าวนะคะ
จะต้องถูกกำจัดพื้นที่การสัญจรโดยกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่มีการกันพื้นที่อยู่บริเวณนั้นเพราะว่าจุดบนบริเวณนี้ทั้งหมดค่ะ
น่าจะเป็นจุดที่กลุ่มม็อบราษฎรหกสามเนี่ยจะใช้เป็นพื้นที่ในการชุมนุมนั่นเองค่ะ
จนถึงขณะนี้นะคะจากการลงดูพื้นที่ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงพื้นที่หลายชุดด้วยกันในวันนี้ยังไม่เห็นแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาในพื้นที่เลย
แล้วก็จากการสอบถามจากทางตำรวจก็บอกว่าไม่ได้มีการขออนุญาตในการชุมนุมเช่นเดียวกันในช่วงนี้หากใครก็ตามที่จะเข้ามาพื้นที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวก็สามารถที่จะตัดสินใจเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นได้เลยค่ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ
มาพักดีด้วยนะคะเราส่งผู้สื่อข่าวประจำตามจุดแล้วตรง๕แยกผู้สื่อข่าวเราอยู่ทุกจุดเลยนะฮะถ้างขวางเซนทรอตและพลาวท์
ที่ก่อนหน้านี้ได้ใช้เป็นจุดที่มีการกระจายข่าวถึงกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ที่บริเวณจุดนี้ด้วยนะคะค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวหากมีเข้ามาจุดไหนเดี๋ยวจะให้ติดตามพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ